คุณผู้ชมคะชาวบ้านวังทองจังหวัดลำพูนเขาไอเดียดีมากเขานำถาด
นำโต๊ะเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำเป็นป้ายจราจร
บอกทางหมู่บ้านค่ะอยากให้ไปดูค่ะ

ใช่ สังเกตดีๆ ถาดนะ มันคือถาด เอ อ
ถ้าไม่บอกก็อาจจะไม่รู้นะคะ
เป็นป้ายจราจรบอกเส้นทางเป็นป้ายเตือนอันตรายในหมู่บ้านวังทองหมู่สี่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ
มองผ่านมันก็เหมือนป้ายจราจรของกรมทางหลวงนะคะ
ส่วนที่เห็นเนี่ยก็เขาเอาเนี่ยมีถาดเห็นไหมอื

ทาสีเหลืองมันเป็นสีเหมือนสะท้อนแสง

เขาบอกว่าคือมันจะช่วยลดอุบัติเหตุนะ
เพราะว่าแถวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่ที่ขี่จักรยาน

ทางตรงนี้มันเป็นทางโค้งค่ะคุณผู้ชม

โค้งทั้งแยกไม่มีป้ายเตือนด้วย

เอาถาดเอาโต๊ะเก่าไม่ใช้แล้ว
ขอมาจากวัดนะคะลงทุนแค่ซื้อสีอย่างเดียว
ซื้อผู้กันมาเขียนทำเครื่องหมายทำป้ายเตือน
แล้วก็เอาไปติดกันตามทางโค้งตามทางแยก
ปรากฏว่าได้ผลดีลดอุบัติเหตุได้จริงๆค่ะ ถ้าเราไปซื้อป้ายใน ถ้าเราไปซื้อป้ายหมู่เนี้ยมันจะเป็นหลักพันนะครับ อ่าเขาใช้โต๊ะเก่าที่บ่ใจแล้วนะครับ แทนที่เขาจะขายได้บ่กี่ตังค์นะครับ ก็เลย คิดค้นกัน
ว่าเออใช้ โต๊ะมาทำเป็นป้ายก็เป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมตัวนะครับผู้สัญจรไปมาก็จะได้บัเกิดอุบัติเหตุ หลังจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับในใน
เรื่องราวดีๆแบบนี้ต้องบอกต่อไม่หวงนะคะ
ใครอยากทำตามทำได้เลย
เพราะตำบลใกล้เคียงเขาเอาไปทำกันแล้ว
หมู่บ้านต่างเขาบอกอุ๊ยไอเดียดีลองดูบ้าง
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันประหยัดงบประมาณหลวงด้วยนะ
แล้วก็ที่ สำคัญลดอุบัติเหตุได้จริงๆนะคะเนี่ยค่ะ ใช่